คดีของนายเปรมชัยกรณสูตรนะครับกับพวกก็เป็นอีกหนึ่งคดีที่สังคมนั้นให้ความสนใจแล้วก็จับตามองว่าจะมีความชัดเจนอย่างไรนะครับ
ล่าสุดสำนักงานอายการสูงสุดมีการออกมาแถลงความชัดเจนในเรื่องนี้
ติดตามจากคุณระวิการแก้ววิจิตรายงานสดมาจากสำนักงานอายการสูงสุดครับ
มีบางประเด็นในสำนวนนะคะที่จะต้องดำเนินการสอบสวนเพิ่มเติมค่ะ
นางสมศรีวัฒนภัยศาลอธิบดีอายการภาคเจ็ดพร้อมคณะทำงาน
พร้อมนายสมเจตอำนวยสวัสดิ์อายการพิเศษฝ่ายคดีอายาสองภาคเจ็ด
ซึ่งเป็นหัวหน้าคณะทำงานพร้อมคณะนะคะ
ได้ทำการแถลงข่าวความคืบหน้าคดีนายเปรมชัยและพวก
ที่เข้าไปล่าสัตว์ป่าในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวนที่จังหวัดกาญจนบุรี
ภายหลังได้รับ สำนวนการสอบสวนในคดีนี้นะคะระหว่างที่
นายวิเชียนชินวงศ์ผู้กล่าวหานายเปรมชัยและพวกรวมสี่คน
ที่ถูกแจ้งข้อหารวมสิบข้อหาค่ะโดยทางคณะทำงานนะคะ
ได้ดำเนินการตรวจสอบและพิจารณาคดีอย่างละเอียดทั้งแปดสิบห้าหน้าค่ะ
ก็พบว่ามีบางประเด็นนะคะที่จะต้องทำการสอบสวนเพิ่มเติมอีก สามถึงสี่ ประเด็น
เพื่อทำการสอบสวนแล้วก็ให้สำนวนนั้นมีความสมบูรณ์และสิ้นกระแสความค่ะ
โดยทางคณะทำงานนะคะได้เสนอความเห็นไปยังนางสมศรีวัฒนภัยศาลอธิบดีอัยการภาคเจ็ด
เพื่อพิจารณาซึ่งทางอธิบดีนะคะก็ได้มีการออกความเห็นนะคะว่าเห็นชอบที่จะสั่งให้พนักงานสอบสวนตำรวจภูธรภาคเจ็ด
ทำการสอบสวนเพิ่มเติมตามประเด็นที่คณะทำงานได้เสนอค่ะ ขณะเดียวกันวันนี้นะคะก็ได้มีหนังสือแจ้งไปยังพนักงานสอบสวนตำรวจภูธรภาคเจ็ด
ที่ให้ทำการสอบสวนเพิ่มเติมตามประเด็นที่กำหนดอย่างเร่งด่วนนะคะพร้อมกับกำชับให้มีการส่งผลการสอบสวนเพิ่มเติมนี้
มาโดยเร็วนะคะภายในวันที่ยี่สิบหกมีนาคมนี้ค่ะ ขณะที่สื่อมวลชนเองนะคะที่ได้เดินทางมาร่วมฟังคำแถลงข่าวนั้น
ก็ได้พยายามสอบถามทางคณะทำงานค่ะว่ารายละเอียดประเด็นที่ต้องสอบสวนเพิ่มเติมนั้นมีประเด็นอะไรบ้าง
แต่ทางคณะทำงานก็ระบุว่าขอเก็บข้อมูลส่วนนี้ไว้เพราะถือเป็นความลับทางคดีค่ะ
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายต่อความยุติธรรมซึ่งก็เป็นเหตุผลที่ไม่อาจเปิดเผยได้ค่ะ
ส่วนทางด้านของนายเปรมชัยผู้ต้องหาร่วมกับพวกอีกสามคนนะคะขณะนี้ก็ได้ฝากขังไว้ที่ศาลจังหวัดทองผาภูมิแล้ว
โดยจะครบฝากขังทั้งสี่ ขออภัยค่ะโดยจะครบฝากขังครั้งที่สี่ในวันที่ยี่สิบห้ามีนาคมนี้
ซึ่งระหว่างนี้นะคะหากผลการสอบสวนเพิ่มเติมแล้วเสร็จก่อนวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม
ทางอายการก็ยังมีอำนาจที่จะฝากขังผู้ต้องหาได้อีกสามฝากหรือครั้งละสิบสองวัน
ตามที่กฎหมายกำหนดค่ะ นอกจากนี้นะคะทางอธิบดีทางภาคเจ็ดนะคะ
ก็ยังกำชับอีกค่ะว่าอยากให้ทางพนักงานสอบสวนตำรวจภูทรภาคเจ็ดนั้น
ได้มีการเร่งรัดในการสอบสวนเพิ่มเติมนะคะให้ส่งผลมา
ภายในวันที่ยี่สิบหกมีนาคมนี้นะคะรวมไปถึงอยากให้ดำเนินการอย่างรวดเร็วรอบคอบ
แล้วก็ให้มีความโปร่งใสมากที่สุดค่ะเนื่องจากว่าคดีนี้นั้น
เป็นคดีที่มีความเกี่ยวข้องกับผู้ที่มีชื่อเสียงแล้วก็มีฐานะนะคะ
รวมไปถึงเป็นประเด็นที่สังคมแล้วก็สื่อมวลชนจับตามองอย่างมากค่ะ
และนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดค่ะระวิการแก้ววิจิตรายงานจากสำนักอัยการสูงสุดค่ะ